ชวนพี่เบิร์ตชวนก๊อฟแล้วเชิญคุณผู้ชาย

ไหนไหนสวยแค่ไหนสวยกว่าปุ้ยเปล่า นี่
นี่คุณดูก่อนน้องอย่าปิดหน้าสิเอาแมสออกก่อน

มองแต่ส่วนตาก่อนมองแต่ส่วนตาก่อน

จะบอกว่าเป็นดีกรีนางนพมาศตำบลนะจ๊ะ

นี่เห็นไหมคะ
คนที่ไปใช้บริการเนี่ย
เห็นบอกว่าบางคนชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบน้องนะ

ที่พอมาเป็นเด็กปั๊มแล้วคนก็ให้การตอบรับดีค่ะ
บางคนก็อาจจะมีให้ติ๊บน้องบ้างนะคะ
ที่เห็นสวยแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
น้องชื่อว่าสริตาชมรสอายุสิบเก้าปีค่ะ
เป็นเด็กปั๊มคนใหม่โปรไฟล์ไม่ธรรมดานะครับ
เพราะว่าน้องเป็นนางนพมาศปีล่าสุด
งานลอยกระทงที่บ้านบ่อใหญ่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม
เพิ่งมาสมัครเป็นเด็กปั๊มพีพีพีทีทีสเตชั่น
หน้ามหาวิทยาลัยราชพัฒน์มหาสารคามเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ
น้องสาริตาเล่าบอกว่าก่อนหน้านี้ทำงานเป็นนักร้องแดนเซอร์ตามผับตามร้านอาหาร
แต่พอเจอกับโรคโควิด สิบเก้า ระบาดในกลุ่มคลัสเตอร์ที่กินโต๊ะแชร์จำได้ไหมที่มหาสารคามค่ะ
ก็เลยทำให้ทางจังหวัดมีคำสั่งปิดร้านอาหารผับบาร์ต่าง
น้องก็เลยกลายเป็นคนตกงานในบัตรดนเอาล่ะตกงานทำไงหางานทำใหม่สิคะ
ก็เลยไปสมัครเป็นเด็กปั๊มแล้วก็ถามว่า
เป็นนักร้องใช่ก๊อฟเป็นนักร้องเป็นแดนเซอร์รายได้ก็ดีโอ้ทำงานอย่างนั้นนะ

อยู่ในแสงสีแต่งชุดสวยอยู่บนเวทงเวทีคนก็ชื่นชมดูกัน

ใช่คือเมื่อก่อนเงินก็หาง่ายพนักงานปั๊มโอ้โหวิ่งเติมน้ำมันกว่าจะได้เงิน

ก็มีความสุขดีไม่ได้อายใครนี่คะหนูทำอาชีพสุจริต
เพราะน้องต้องหาเงินเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวแล้วก็ต้องส่งให้ปู่กับย่า
แล้วส่งน้องสาวตัวเองเรียนด้วย
น่าชื่นชมมากสาริตาจ๋าขอฟังเสียงหน่อยหน้าสวยแล้วเสียงเพราะไหม

ก็ดีค่ะเพื่อนร่วมงานก็ดีก็ถือว่าโอเคค่ะ โอเค
เราอายไหมครับที่มาเป็นเด็กปั๊มอะไรอย่างนี้
ไม่เลยค่ะหนูว่าการอายนี่แหละค่ะที่ทำให้เราไม่มีกิน
อยากฝากอะไรให้สำหรับคนที่เจอกับวิกฤตโควิดอะไรครั้งนี้อยู่
ให้เขาสู้อะไรยังไงบ้างอย่างนี้
เหมือนเรา ก็สู้ๆก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้หนูก็ก็สู้อยู่เหมือนกัน มันไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นค่ะ ถ้าถ้าเราสู้เราก็

เมื่อกี้พี่กับก๊อฟหันหน้ามามองหน้ากันเลยตอนที่น้องพูด

ถ้าอายแล้วมันก็จะไม่มีกิน โอ้มันโดนใจมาก น้องคิดดีมาก
อดตายกับอาย เออ ดีมากค่ะสาริตาเป็นความคิดที่ดีมากนะคะ เอาอะไร
คือความจนมันไม่ใช่เรื่องของกรรมพันธุ์ถ้าเกิดว่าเราขยันทำมาหากินเนี่ย
ก็สามารถที่จะมีเงินขึ้นมาได้สริตาเล่าต่อบอกว่าน้องเนี่ย
เรียนจบกศนการศึกษานอกโรงเรียนแล้วกำลังจะมีแผนที่จะเรียนต่อระดับอุดมศึกษา
ด้านรัฐศาสตร์หรือว่านิติศาสตร์ตอนนี้ก็เลยทำงานเก็บเงินเพื่อเป็นทุนการศึกษา
ตอนทำงานก็มีคนแอบถ่ายอยู่บ้างหมายถึงว่าตอนทำงานเนี่ยเป็นเน็ต
ถ่ายรูปบ้างรู้สึกดีใจที่มีคนสนใจน้องบอกว่า
อยากฝากอยากส่งกำลังใจไปให้คนที่ประสบภัยโควิดแล้วก็ตกงานเหมือนน้องด้วยนะคะ
นี่แหละเขาเรียกว่าตัวอย่างที่ดีของเยาวชนเป็นไอดอลเลยเนี่ย
อายุสิบเก้าเองคิดดีนะ